ผู้ชายคนหนึ่งเมายาคุ้มครั่ง
ไปเผาสัญญาณโทรศัพท์ในหมู่บ้าน

เอามีดสปาต้าฟันหัวผู้ใหญ่บ้านตายเลย
นะฮะหลังจากนั้นหลบไปซ่อนตัว
เจ้าหน้าที่บุกไปหวานล้อมเกลี้ยกล่อมอยู่สี่ชั่วโมง

แต่งเครื่องแบบมาเต็มยศมาคุ้มครองเราจะเอาเราไป
นี่ฮะเป็นปฏิบัติการของหน่วยสวาทของตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับที่ปิดล้อมบ้านหลังนี้บ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบลโนนทองอินนะฮะอำเภอกู่แก้วที่อุดรธานีเขาไปเกลี้ยกล่อม
ให้คนที่คุ้มครั่งอยู่ในบ้านคือนายคมสรรพันพรมอายุสามสิบสองปี
มอบตัวซะนะฮะแต่ว่าเจรจาไม่เป็นผลสิฮะ
ตำรวจก็เลยต้องไปตามญาติของนายคมสรรมาช่วยเจรจาพูดคุย
ใช้เวลานานสี่ชั่วโมงกว่ากว่านายคมสรรสุดท้ายยอมมอบตัว
แต่โดยดีเดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาตกอกตกใจ ค่ะ
เพราะว่าอะไรเผาสายสัญญาณเอามีดปังตอฟันผู้ใหญ่บ้านตายไปแล้ว
แล้วก็ไม่รู้จะคุ้มครั่งจะออกมาฟันใครอีกไหมนะฮะ
นี่เอาออกมาก็เป็นสภาพนี้นะครับทีนี้ บ้านนี้ร้อนร้อนหนาวนะ
ถูกต้องแต่ชาวบ้านโอ้โหโล่งใจนะโอ้จับได้สักทีนะ
จากการสอบถามนะฮะเพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็ทราบว่าคมสรรเนี่ยอยู่กับแม่ วันที่สองที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมคมสรรก่อเหตุทำร้ายแม่ ทำร้ายแม่แล้วนะ
แล้วก็หายตัวไป จนวันที่สี่ที่ผ่านมาหนึ่งทุ่ม
มีคนเห็นนายคมสรรกำลังจุดไฟเผาตู้ส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ โอ้โห โอ้โห
ชาวบ้านก็เอายังไงช่วยกันดับไว้ก่อน วันถัดมาเจ็ด ค่ะ
โมงเช้านะฮะคมสรรกลับมาอีกครับมาก่อเหตุจุดไฟเผาตู้ส่งสัญญาณอีก
รอบระหว่างที่ไปรอบเนี้ยถือมีดสปาต้าไปด้วย
ชาวบ้านเห็นเอายังไงดีนะก็เดินไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
มาดูหน่อยเนี่ยคมสรรมันเผาเนี่ยมันถือมีดมาด้วยอะทีนี้
ผู้ใหญ่บ้านก็มาปรากฏว่าคมสรรเอามีดสปาต้าฟันที่คอของผู้ใหญ่บ้านเลย
นะฮะแล้วพอก่อเหตุเสร็จเดินหนีเข้าไปที่บ้านตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่จังหวะนี้ ฟันเข้าไป้ นะฮะส่วนผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่านายสวัยเนี่ย โอ
นะฮะชาวบ้านมาช่วยกันหามส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทัน เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล ค่ะ
ในทางคดีนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกพีมรวุฒิสุวรรณประสิทธิ์นะครับ
ภูมิกับสพกู่แก้วบอกว่าจากการถามในเบื้องต้นเนี่ย
นะฮะคมสรรเองพอจะให้การได้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผมเสพยาบ้าไปสองเม็ดเท่านั้น สาเหตุที่ลงมือฟันหัวผู้ใหญ่บ้านเพราะ
แค้นส่วนตัวเพราะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชอบมายุ่งเรื่องเงินของเขานะฮะ
ตำรวจก็เลยนะไม่ได้ปักใจเชื่อหรอกเพราะว่าสิ่งที่พูดไปมันเป็นอาการคุ้มครั่งของคนเสพยา
นะฮะก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะครับคุณผู้ชม
นะแล้วก็มีการพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะฮะ
ไม่ได้รับอนุญาตรวมทั้งเรื่องของข้อหาการเสพยาเสพติดด้วย
ใช่ค่ะ ยาบ้าอีกแล้วเป็นตัวต้นเหตุนะ สุดท้ายก็จับได้เรียบร้อยนะ
ระบาดหนักจริงเมื่อวานนี้ติดตามข่าวยาบ้าราคาสองบาทเอง นั่นน่ะส
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จัดการด่วนเลย มันยิ่งถูกลงเรื่อยๆ
รื่อยๆคนก็มีโอกาสในการที่จะไปซื้อเพิ่มมาก ขึ้น อืมค่ะ อืม ใช่ครับ